อีกหนึ่งเหตุไฟไหม้ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะเป็นโรงงานกลั่นไม้หอมนะคะ
ภายในมีทั้งไม้หอมมีทั้งหม้อต้ม
ที่สำคัญมีถังแก๊สอยู่ค่อนข้างมาก
ใช้เวลาดับกันนานพอสมควรเลยค่ะ
เปลวเพลิงห่มไหม้โรงงานกลั่นไม้หอม
ที่หมู่เจ็ดตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามนะคะ
สว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี
พร้อมกับรถดับเพลิงจากอบตบุฟ้ายอบตคำตโนธ

ต้องร่วมระดมฉีดน้ำสกัดไฟกันจ้าละวันเลยค่ะ
โดยตัวโรงงานนี้เป็นอาคารคอนกรีตชั้นเดียว

ประกอบกับภายในโรงงานเนี่ยมีทั้งไม้หอม มีหม้อต้ม สามสิบแปด หม้อ แล้วก็มีถังแก๊สที่ใช้ในการหุงต้มภายในโรงงานอีกจำนวนมากค่ะ
ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะ โดยขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้เนี่ยก็มีถังแก๊สระเบิดขึ้นมาเป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาก็ต้องช่วยกันดึงถังแก๊สออกมาจากเปลวเพลิงกันก่อน
เพื่อป้องกันการระเบิดค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาถึงกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ก็ปรากฏว่าโครงหลังคาเนี่ยถูกไฟไหม้พังลงมาทั้งหมดค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าหม้อต้มไม้กฤษณาภายในโรงงานเนี่ยถูกไฟไหม้
ไม้หอมเองก็โดนไปเหมือนกันนะคะคิดเป็นมูลค่าประมาณกว่าล้านบาทค่ะ
สำหรับสาเหตุไฟไหม้ในครั้งนี้ตำรวจก็สันนิษฐานว่า
น่าจะมาจากถังแก๊สที่ใช้กลั่นไม้หอมนั้นมีความร้อนสูง
ทำให้ท่อแก๊สเกิดความร้อนแล้วก็เกิดเป็นประกายไฟลุกไหม้

ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานปราจีนบุรีเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ